วันนี้ก็ดูกันแบบจุใจเลยทีเดียวครับสำหรับเกมการถ่ายทอดสดเกมฟุตบอลอุ่นเครื่อง
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งคุณผู้ชมนั้นก็ดูอย่างสนุกสนาน
เกมการแข่งขันก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจและอีกหนึ่งอย่างนะครับ
นี่มีโชว์ลังกาตีรังกาหลังอีกต่างหากนะครับ
เมื่อวานนี้เจ้าโรโบเนียตัวนี้นะครับ
ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในเกมการถ่ายทอดสดในช่วงของการพรีวิวแมช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปย้อนดูกันหน่อยนะครับว่าการทำหน้าที่ของเขานั้นเป็นอย่างไร
ในช่วงที่คุณวรบัตรอรุณภักดีนะครับ
หนึ่งในผู้บรรยายของเกมเมื่อวานนี้นะครับ
กำลังพรีวิวเกมระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ครับ
ในช่วงที่กำลังจะแนะนำนักเตะทีมชาติไทยหน้าใหม่
ที่มีโอกาสที่จะลงสนามในเกมเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าโรโบเนียนี่แหละครับ
ในการที่จะดูเหล่าบรรดานนักเตะหน้าใหม่ของทีมชาติไทย
ซึ่งเรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ชมเกมกันอยู่ผ่านหน้าจอของทางไทยรัฐทีวี

นอกจากนี้นะครับในกระแสของโลกโซเชียลเนี่ยก็โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ
สำหรับเจ้าโรโบเนียครับ

ก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการถ่ายทอดสด
ของทีมงานไทยรัฐทีวีในหลายมุมมองนะครับ
ก่อนที่จะทิ้งปมคำถามแซวกันแบบสนุกสนาน
ว่าเจ้าโรโบเนียเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นมาดูกันหน่อยกับเจ้าโรโบเนียนะครับ
ว่านี่คือมาสคอตกีฬาของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมนะครับก็จะสามารถติดตามชมเจ้ามาสคอตตัวนี้นะครับ

ในการสร้างเจ้าหุ่นโรโบเนียขึ้นมาครับ
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับ
ในการพัฒนาให้มีความสวยงามสมจริง
ทั้งการเคลื่อนไหวและรายละเอียดโดยรวมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมของแฟนกีฬาชาวไทย

โรโบเนียนั้นนอกจากจะเป็นแบรนด์กีฬาของไทยรัฐทีวีแล้ว
ยังมีหน้าที่ในการต่อยอดงานด้านโฆษณาคอมเมอร์เชียล
ให้กับผู้ที่ต้องการสนับสนุนรายการอีกด้วย

ก็จะได้เห็นกับเจ้าโรโบเนียนี่แหละครับ
ในทุกการถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีกับการแข่งขันกีฬาในปีนี้
ยังมีอีกหลายรายการนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีของเรานั้น

ขอขอบคุณคุณโรโมเนียนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในช่วงนี้